มีรถจักรยานยนต์ขี่ตามรถบิ๊กไบค์
แล้วก็บีบแร่ไล่แบบตามเป็นร้อยเมตร ครับ
หลังจากนั้นไปพุ่งชนท้ายบิ๊กไบท์
แล้วลงไปต่อยบิ๊กไบท์อ้างว่าบิ๊กไบท์ปาดหน้าเขาค่ะ
นี่นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพจอยากดัง
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปถามนายพีรพาสอายุยี่สิบสองปี
คนที่ใส่เสื้อยืดสีดำแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกในคลิปค่ะ
เป็นคนก้มเก็บโทรศัพท์มือถือของหนุ่มบิ๊กไบท์
ร่วงตกลงมาที่ถนนแล้วมันแตกระจาย

นายพีรพัฒน์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานห้าโมงเย็น
กลางถนนบางกรวยไซน้อยนนทบุรีค่ะ
มุ่งหน้าเข้าอำเภอบางบัวทองช่วงก่อนถึงซอยจันทองเอี่ยม
เขากับแฟนสาวเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา
แล้วก็เห็นว่าบิ๊กไบท์ขี่ตามเข้ามาเหมือนกันแล้วก็แซง

เขาก็เห็นว่าอ้าวบิ๊กไบท์คันที่แซงเข้ามาเมื่อกี้
โดนชนท้ายจนรถเส
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงไปรัวหมัดใส่บิ๊กไบท์
หลายครั้งเลยนะคือรัวแบบไม่หยุดเลย
มือถือของหนุ่มบิ๊กไบท์ตกพื้นค่ะแล้วแตกกระจายไปหมด

กลัวว่ารถที่ตามมาจะเหยียบซ้ำแล้วก็เข้าไปช่วยห้าม
สักพักชายหัวร้อนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำร้ายบิ๊กไบท์ค่ะ
เหมือนเขาก็ขี่ไปขี่หนีไป
ก็ประมาณว่าเหมือนพี่คนที่เขาไปทำร้ายครับ
เขาบอกว่า พี่คนที่ขับบิ๊กไบท์ครับไปปาดหน้าเขาครับ
แต่ผมเป็นคนที่ขับตามหลังพี่เขามาตลอดครับ
ก็ไม่เห็นว่าจะปาดหน้าหรืออะไรกันเลยครับพี่
แล้วอยู่เขาก็เหมือนแทรกผมไปครับช่วงระหว่างรถติด
แทรกไปแล้วก็ชนท้ายพี่บิ๊กไบท์ครับ
พอชนท้ายเสร็จปุ๊บเขาก็ลงไปต่อยเลยครับ
คือถ้าใช้รถใช้ถนนใช่ไหมครับพี่
คือถ้ามีเหตุปาดกันหรืออะไรกันอย่างนี้

ไม่ใช่ว่ามาใช้อารมณ์และใช้ความรุนแรงกันแบบนี้ครับ
มันไม่ดีต่อเยาวชนแล้วเด็กที่เห็นด้วยนะครับพี่

แล้วก็เข้าไปช่วยเก็บมือถือหนุ่มบิ๊กไบท์แล้วก็พยายามจะห้าม
ทีนี้หนุ่มบิ๊กไบท์ค่ะซึ่งเป็นผู้เสียหายนะคะ
เพราะว่าโดนต่อยนะคะโดนชนท้ายด้วย
นายกรกฎอายุสามสิบปี
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปปาดหน้าคนขี่รถจักรยานยนต์
ที่มาต่อยเขานะที่มาชนท้ายเขานะ
เขาบอกเขามีคลิปหลักฐานด้วยนี่ครับ

นี่ค่ะเขากำลังขี่ออกไป
เขาก็บอกลองดูสิดูคลิปนี้สิเขาไปปาดหน้าตรงไหนอะ

เหมือนเป็นกล้องติดหมวกกันน็อกเขาใช่ไหม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนขี่รถจักรยานยนต์ก็จะมีกล้องติดหมวกกันน็อกแบบนี้

คู่กรณีเป็นใครก็ไม่รู้อะอายุสักประมาณไม่เกิน
สี่สิบ นี่ค่ะคือคนก่อเหตุค่ะ

จังหวะที่บีบแร่ไล่เข้ามาแล้วก็มาชนเขา
คำถามคือคนขี่บิ๊กไบท์ปาดหน้าเขาตรงไหน
นี่นะคะ แล้วคันนี้มาชนท้ายเขาแล้วก็ลงไปต่อยเขาเลย
ใช่ค่ะแล้วเหมือนกับคู่กรณีกระชากหมวกกันน็อกของเขาด้วยนะ
แต่กระชากไม่ออกนะคะแล้วก็รัวหมัดใส่ไม่ยั้งเจ็ดแปดครั้ง
แล้วก็กระชากบิ๊กไบท์ให้ล้มดีนะพลเมืองดีมาช่วยเขาไว้ได้ทัน
ช่วงทุ่มวันเดียวกันนะคะตัวผู้เสียหายไปแจ้งความที่สภ.บางบัวทอง
ตอนนี้ตำรวจสพบางบัวทองตรวจสอบภาพจากกล้องติดหมวกกันน็อกของผู้เสียหาย
ก็คือภาพนี้เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ตรวจสอบทะเบียนรถของผู้ก่อเหตุ

เมื่อกี้เห็นอยู่ก็เห็นหน้าเนี่ยเนี่ย
แต่ถ้ามันไม่ใช่อย่างนี้หรือว่าคุณคิดว่าเออมันความจริงมันมีต้นสายปลายเหตุอย่างอื่น

แต่ก็ไม่แน่ใจต้นสายปลายเหตุคืออะไรแต่ภาพนี้มันคือเห็นว่าคุณทำอะไรเขา
นึกออกมา แต่ตรงมาสาวตรงนี้มันมีแหละ
ตรงไปทำร้ายเขาอะตำรวจก็บอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกมาให้ปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากันต่อนะคะ
คุณจะไปปฏิเสธหรือไปอะไรก็ไปบอกกับตำรวจก็แล้วกันนะคะ